นักเปียโนชื่อดังจากอิตาลีนะคะโอ้โหเขาดั้งด้นเลยไปเล่นเปียโนที่ขั้วโลก
แผ่นน้ำแข็งที่กำลังละลายคุณผู้ชมเขาอยากจะสะท้อนให้เห็นนะคะ
ถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนให้คนหันมาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
แล้วก็ลดโลกร้อนเขาเลยเนี่ยขนเป็นโนไปแบบนี้คุณผู้ชม
ด้วยการที่เขาต้องไปเปิดการแสดงเปียโนบนแผ่นน้ำแข็งที่คั่วโลกเหนือ
ฉากหลังเนี่ยโหเนี่ยค่ะคือภูเขาน้ำแข็งนะ
สวยงามมากอุณหภูมิติดลบค่ะคุณผู้ชม
เชื่อว่าทุกคนได้ดู เพราะว่าได้ออสการ์ด้วย ใช่ค่ะ
คือการเดินทางไปเนี่ยก็ยากแล้ว
อยากจะสะท้อนเสียงของผู้คนบนโลกอีกกว่า แปด ล้านคน
ที่อยากจะปกป้องสิ่งแวดล้อมในบริเวณนี้
แต่ช่วงเวลาผ่านไปสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
แผ่นน้ำแข็งก็เริ่มละลายค่อยละลายละลายหายไป
เหลืออย่างที่เห็นนะคะจากแผ่นน้ำแข็งเต็มเลยนะ
ทีมงานก็เลยนำแผ่นไม้มาต่อต่อกัน
เป็นฐานรองรับน้ำหนักของเปียโน
คือเขาใช้ความพยายามมากเดินทางไปก็ลำบากแล้ว
การจะนำเปียโนไปวางบนแผ่นน้ำแข็งไปนั่งเล่นเปียโนก็ลำบากอีก
เขาอยากจะนี่แหละสะท้อนให้เห็นว่าเราต้องช่วยกัน
แล้วตอนนี้แผ่นน้ำแข็งมันเหลือไม่เต็มแล้วไง
เราเห็นภาพก็รู้แล้วว่ามันละลายไปเยอะแล้วนะคุณผู้ชม

ก็ให้คนได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ